นี้เนี่ยมันเป็นวันพระวันพระใหญ่หลายคนก็ถือโอกาสไปไหว้พระขอพร
เสริมสิริมงคลกันเลยก็แล้วกันนะคะรวมไปถึงที่คำชโนธก็ยังคงคึกคักไปด้วยสาธุชนที่เลื่อมใสศรัทธา
แล้วก็นับถือในพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาก็ไปขอพรขอโชคขอลาบในวันพระใหญ่เนืองแน่นมาก
บรรยากาศที่นั่นนะคะไม่ใช่คึกคักแค่ช่วงก่อนสลากินแบ่งรัฐบาลออกนะหลังสลากินแบ่งรัฐบาลออกนี่ก็คึกคักเหมือนกันเพราะว่าเขาไปจัดตั้งโรงทานกันเลย
คือเมื่อวานนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดใช่ไหมคะวันตรงกับวันอาสานหบูชา
เกาะคำชโนธเนี่ยก็จะมีเหล่าคนที่มีจิตศรัทธามาตั้งโรงทาน
มีทั้งโรงทานขนมจีนโรงทานข้าวจี่โรงทานส้มตำ
มาจากพี่น้องชาวอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร

เป็นโรงทานข้าวจี่อะคุณนอกจากโรงทานต่างแล้วนะคะ
เหล่าผู้มีจิตศรัทธาทางวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนเมืองเนี่ย
จังหวัดอุดรธานีก็พากันรวมตัวจำหน่ายเครื่องไหว้พานบายสีแบบนี้
มีพานบายสีพญานาคแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะ
มีหลายขนาดเลยดิฉันได้เคยไปพูดคุยกับชาวบ้านในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมาแล้ว
มีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดสามเสียนห้าเสียนเจ็ดเสียนไปจนถึงเก้าเสียน
อันนี้ก็เลือกแล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนนะคะ
และนี่พอเราได้ของไหว้พร้อมกับพานบายสีแล้วก็ไปกราบขอพรกันต่อด้านในเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นวันพระแต่อย่างที่บอกไม่ได้ทำให้แรงศรัทธาของผู้คนเนี่ยน้อยลงถึง
แม้ว่าสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกไปแล้ว
แต่คนก็ยังเนืองแน่นและแน่นมากขึ้นเรื่อยด้วย
เพราะตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูนะ
มีประชาชนมากันที่เกาะคำชโนธกันเนืองแน่นมาก
โดยเฉพาะบริเวณลานหน้าศาลปู่ย่า
คนแน่นจนต้องต่อคิวคุณเห็นไหม
คือด้านในนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะเขาจะมีประมาณสามสาร
คุณสามารถไหว้ที่ศาลไหนก็ได้นะสามศาลเป็นศาลเหมือนกัน
ขนาดไหว้สามสารได้สารไหนก็ได้ยังคนแน่นขนาดนี้เลยอะ
ต้องต่อคิวกันเลยนะคะหลังจากไหว้เสร็จแล้วยังไม่หมดหวังนะ
ยังมีสายที่ชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไปที่จุดนี้
นี่เป็นอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณต้นมะเดือยักษ์
ที่หลายคนเขาไปแล้วก็จะต้องไปขอพรก็จะต้องมาขอพรที่บริเวณนี้
ตรงนี้ก็จะมีสารตั้งอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
บางคนก็ถึงขั้นเนี่ยมารูปคลำดูสิเอ๊ะเขาเห็นอะไรยังไงกันบ้างนะ
บางคนอ้าวถูอย่างเดียวไม่พอเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเก็บไว้เลยก็แล้วกัน
ครับแว่วมาว่ามีคนบอกดิฉันว่าถ่ายติด
เฮ้ยถ่ายติด เฮ้ยเนี่ยคุณดูอะถ่ายติดจริง
เออก็จริงด้วยนะ ถ่ายติดรากไม้เนี่ย ถ่ายติด
ถ้าถ่ายไม่ติดจะโทรศัพท์ดับนะ
จริง ไอ้เราก็นึกว่าติดอะไรที่มันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ไม่รู้แหละอันนี้เขาว่ากันว่าบางคนก็มีถ่ายติดนะ
คุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ว่ากันไป
แต่ก็ได้อะไรติดไม้ติดมือกันมานิดหน่อย
แล้วก็ค่อยกลับบ้านกันอย่างมีความสุขแต่ยังกลับไม่ได้
เพราะอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของคำชโนธ
ก็คือตรงนี้คุณผู้ชมมันคือบริเวณที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เขาจะมีขวดเตรียมไว้คุณจะสามารถกรอกกลับบ้านก็ได้
ไปบูชาต่อหรือเนี่ยค่ะมีขวดแบบนี้
หรือคุณจะปะพรมร่างกายเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ
เรื่องอย่างนี้ก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมนะ

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แม่ย่าศรีปฐุมมาเขาก็จะไปขอพรขอโชคขอลาบจากที่นี่คือเอาจริงจริงนะ
คุณผู้ชมพูดตรงเลยว่าบางคนไม่ได้ไปขอหวยหรอก
บางคนเขาขอพรเนี่ยเขาขอกันหลายเรื่องขอให้ลูกหลานไม่เจ็บไม่ป่วย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็มีมากมายแล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละบุคคล
เรื่องของโชคของลาบเนี่ยมันเป็น ผลกำไร
กำไรเล็กน้อยที่เราอาจจะได้กลับมาก็ได้
ก็เป็นเรื่องของความชื่นชอบของแต่ละคนด้วย
แต่ต้องบอกว่าคนเยอะมาก
จริงเห็นบรรยากาศแล้วโอ้โหเมื่อไหร่ก็เยอะนะ
เยอะตลอดเลยค่ะปีนึงนี่คนไปน่าจะเป็นประมาณสองล้านคนนะ

คือเขาจะมีคนจดสถิติเลยคุณ
เพราะว่าที่นั่นเขาทำงานกันเป็นระบบ
เนื่องจากว่าประชาชนเข้าไปกันเยอะมากขึ้น เรื่อยๆทุก ปี อืม ใชค่ะ ถูกต้อง อืม ใช่เรื่องของความนี่ โอ้ เยี่ยมเลยนะจะได้อำนวยความสะดวกด้วยแล้วเก็บ่ ข้อมูลทั้งเรื่องความ ปลอดภัยเรื่องการอำนวยความสะดวก ด้วย นะ ตัวจริงตัวจริงอะเนี่ยข้อมูลเขาแน่น
อันนี้ก็สำคัญมากนะคะก็ช่วยกันดูแลแล้วกันนะเรื่องของความสะอาดเวลาไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็ดูแลเก็บเรื่องของขยะเอามาค่ะ